อ่างทองกันหน่อยเขาบอกชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาทำอาชีพทำตานยีขาย
เขาบอกเป็นอาชีพที่สร้างรายได้มากว่าสามสิบปีแล้วนะ
ดูสิว่าเขาทำกันยังไงคุณดูสิลูกตาลเยอะมากตาลเพียบ
เพียบเลยนะคะมาที่นี่เลยตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเขาประกอบอาชีพทำลูกตาลหยีสร้างรายได้มาสามสิบปีแล้วอะคุณ
ยังไงยังไงซึ่งก่อนที่จะทำขนมอะ
มันต้องเอาตาลมายีก่อนใช่ไหมให้ได้เนื้อตาลนะคะ
และก็จะเอาไปวางขายที่ร้านเจ๊โหน่งในตลาดเกษตรสุวพันธ์
คุณสมพรโพศีเขาเผยขั้นตอนในการทำให้ฟังด้วย ยังไง
เริ่มต้นจากการซื้อลูกตาลแก่มาจากชาวบ้าน อ๋อนี่มันต้องแก่แล้วสุกแล้ว

นำมาปอกเปลือกนะคะล้างน้ำให้สะอาดแล้วเข้าเครื่องยี
ก็จะมีเนื้อตาลเนี่ยไหลออกมาในกระมังอะ เนี่ยเอาตาข่ายรองไว้นะคะ
แล้วเอาตะข่ายรองที่อยู่ในกระมังแล้วตานมันจะออกมาเป็นแบบนี้
คือต้องใช้มือแยกซังตานออกด้วยนะมันจะเกาะมากับเม็ดมันนะคะ
แยกออกนะคะแล้วนำเนื้อตาลไปเทแล้วก็กรองอีกครั้งหนึ่ง
แล้วค่อยไปขายที่ตลาดได้แบบนี้เลยอย่างเงี้ยราคาขายเขาอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาท แล้วมันจะข้นมาเหมือนคัสตาร์ดเลย อืม
ส่วนเม็ดมันหลังการยีแล้วเก็บไว้แช่
น้ำเตรียมขายให้กับทางพ่อค้าที่รับซื้อจาวตานเขาจะเอาไปทำจาวตานเชื่อม
สนใจติดต่อสั่งซื้อตานยีเจ๊โหน่งก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้เลย